อันนี้ขาดยาของที่ฉันเมายา
มีหนุ่มวัยยี่สิบหกปีเมายาบ้าคุณผู้ชม

แต่คราวนี้คือสติมีนะคะ
เหมือนว่าสติดีแต่ว่าอาจจะยังไม่มีสติ
ดักรอทำร้ายรถบรรทุกที่บรรทุกนักเรียนนะคะ
เด็กนักเรียนเต็มคันรถเลยมารอทำร้าย

เป็นอะไรแต่ว่าคนขับรถเนี่ยบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจสภลำปำพร้อมกับญาติก็ช่วยกันนำตัวนาย
นัทพลแก้วสมวัยยี่สิบหกปี
ชาวตำบลลำปำอำเภอเมืองพัทธลุงไปสงบสติอารมณ์ค่ะ
ซึ่งผลการตรวจปัสสาวะเบื้องต้นก็พบว่ามีสารเสพติดนะคะ
ก่อนหน้านี้ขณะที่พนักงานสอบสวนสพลำปำ
เข้าตรวจสอบถนนสายลำปำปากหวะท้องที่บ้านปากหวะในอำเภอเมือง
มีรถโดยสารสายพัทธลุงลำปำจอดอยู่บนถนนกลางชุมชนบ้านปากหวะ
สภาพกระจกด้านหน้าเนี่ยแตกละเอียดเลยนะคะ
ตามตัวรถก็มีร่องรอยถูกฟันด้วยมีดพระหลายแห่ง
ชาวบ้านในชุมชนเขาตกอกตกใจกันยังภาวะกันอยู่เลย
โชคดีจริงคือรถคันนี้เนี่ยเป็นรถบรรทุกเด็กนักเรียน
จะเอาเด็กนักเรียนยี่สิบคนไปส่งที่บ้านค่ะ
โชคดีมากนะนักเรียนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย
คนบาดเจ็บคือคนนี้คนขับรถ
นายมิตรเพชรศรีค่ะเป็นคนขับรถโดยสาร
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากรอยมีดพระที่บริเวณแขนขวา
เล่าให้ฟังบอกว่ากำลังขับรถโดยสาร
นำเด็กหนูเนี่ยยี่สิบคนไปส่งบ้าน
อยู่นายนัทพลก็เดินถือมีดพระมาดักให้รถจอด
แล้วก็ใช้มีดพระฟันไปที่กระจกด้านหน้ารถค่ะ
มิตรก็เลยผลักตัวเด็กที่นั่งด้านหน้าให้หลบ
แล้วก็กระโดดลงพร้อมบอกให้นักเรียนทั้งหมดวิ่งหนีค่ะ
ญาติญาติเขาก็วิ่งตามมานะแล้วก็มาพร้อมตำรวจด้วย
ควบคุมตัวนายนัทพลไปโรงพักได้ สอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุค่ะ
นายนัทพลคนนี้ นั่งดื่มเหล้าขาวกับเพื่อน
ดื่มกันมาตั้งแต่เช้าแล้วฉลองได้งานทำไงเพิ่งจะได้งาน
ทำก็เลยมาฉลองดื่มเหล้าขาวกัน คาดว่านอกจากเหล้าขาวแล้วเนี่ยเสพยาด้วย ทั้งเสพยาทั้งกินเหล้าจนเกินขนาดก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายณัฐพลคนนี้เนี่ยคลุ้มคลั่งแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้